คุณจุธรัฐคุณรัชพรก็ชอบเรื่องของเครื่องประดับอยู่แล้ว

ก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกอัญมณีเครื่องประดับอันดับหนึ่งของไทย
คุณผู้ชมครับ ห้าสิบสาม ปีที่ผ่านมาเขายึดหลักเรื่องของการใส่ใจความจริงใจในการดูแลลูกค้า
รวมทั้งดูแลคนในบริษัทนั้นเสมือนเป็นคนในครอบครัวครับ
หลักการนี้ถูกส่งต่อมายังทายาทรุ่นที่สามนำไปบริหารธุรกิจต่อ
อย่างคุณสุริยนต์ศรีอรไทยกุลครับ
ไปรู้จักกับเรื่องนี้กันกับถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
เพชรน้ำงามที่ถูกเจรนัยเป็นเครื่องประดับรูปทรงต่างๆด้วยความประณีตและสวยงาม
ผู้ผลิตและส่งออกอัญมณี
รวมทั้งเครื่องประดับเบอร์หนึ่งของไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลก
นำทัพโดยสองพี่น้อง พรศักดิ์และพรสิทธิ์ศรีอรไทยกุล
แต่วันนี้ได้ถูกส่งต่อให้สุริยนต์ศรีอรไทยกุลทายาทรุ่นที่สาม
มาสานต่อธุรกิจหมื่นล้าน

เพราะยึดหลักทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตว์และจริงใจ
แต่กลับเพิ่มความแกร่งมากขึ้นทุกวัน
ที่เราไม่แก่เพราะว่าเราปรับตัวตลอดเวลานะครับ

ก็ในเรื่องของความหนุ่มแน่นสาวนะครับ
แน่นอนคนรุ่นใหม่นะครับ กระฉับกระเฉงนะครับกระฉับกระเฉง

นวัตกรรมความคิดของแต่ละคนนะครับ
แต่ก็ทำให้เรามี สายเลือดใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
บางคนอาจจะมองว่าเครื่องประดับเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
แต่สุริยนต์เชื่อว่านี่คือธุรกิจที่มีเสน่ห์
และคอยส่งมอบความสุขให้กับบุคคลอื่น

ครองแชมป์สินค้าส่งออกของไทยได้อย่างแน่นอน
ตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีงานศิลปะ
และมนุษย์ยังรักในศิลปะผมไม่กลัวเลยครับ
แล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของประเทศไทย
เพราะว่าเป็นยอดที่นำรายได้ให้กับประเทศเนี่ยอันดับที่
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะมองเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย

เพราะประเทศเราเนี่ยพึ่งอุตสาหกรรมนี้อยู่
ถ้าเป็นเปรียบเหมือนกับเป็นลูกค้ารัฐบาล

เพราะว่าส่งออกนำรายได้ สี่แสนกว่าล้าน
ทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวของตระกูลศรีอรทัยกุล
ที่มาช่วยกันรังสรรค์ผลงานคุณภาพ
และสารต่อธุรกิจให้ยั่งยืนด้วยความตั้งใจ
ทำเท่าเดิมคือหลักการพื้นฐาน
ที่ปลูกฝังให้พนักงานทุกคนยึดถือ

ในที่ประชุมก็บอกว่าทำอย่างไรดีให้
เหมือนกับว่ายอดขายเราไม่ตกนะครับ
ผมก็ให้นโยบายไปกับพนักงานบอกว่า

เพราะว่าทุกคนจะลงไปใส่ใจ

เขาก็ทำต่อสรุปปีนั้นยอดขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าพ่อร้านเพชรฝากเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่จะซื้อเครื่องประดับอัญมณีเพื่อเป็น
ของขวัญให้รางวัลแก่ตัวเอง

แล้วก็ซื้อกับคนที่ไว้ใจนะครับ
เพราะนักอัญมณีเนี่ยเขาเขารักลูกค้าของเขา

อย่าเพิ่งไปนึกถึงอนาคตมากเกินไป

เพราะว่าเรากำลังหายใจเข้าออก
เราทำงานมานะครับเราก็ใช้ในสิ่งที่เราอยากจะใช้ก่อนนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์
วันหยุดพักแค่เพียงหนึ่งวัน ดังนั้นวันอาทิตย์จึงเป็นวันที่เจ้าพ่อร้านเพชร
บิวตี้เจมส์จะให้เวลากับสุขภาพของตัวเอง
ความสุขง่ายที่ช่วยผ่อนคลาย

ซึ่งน่าเสียดายเพราะว่าเรามีร่างกายเดียว
รถยนต์ล้อรถเรายังเปลี่ยนได้ครับ
แต่ร่างกายนี้ก็ถือว่าถ้าเรารักคุณพ่อคุณแม่เรา

หลักง่ายๆของการบริหารชีวิตส่วนตัว

ถ้าจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวครับ

แต่เพียงแต่ว่าเราจะไปขออะไรมากมาย

ก็อย่าไปคิดว่ามันพอหรือไม่พอก็ดำเนินชีวิต
ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ใครมีอะไรให้ช่วยก็พยายามช่วย
ใจหนุ่มหน้าเด็กคือกำไรชีวิต
ที่สุริยนต์เชื่อว่ามาจากความสุขที่เริ่มจากจิตใจ
และดูแลร่างกายเป็นอย่างดี